ชีวิตคุณหลังจากที่แบบว่ามีปัญหา ระดับประเทศนะฮะอืม

เป็นปัญหาระดับประเทศตั้งแต่ท้องก่อนแต่ง ตั้งแต่อะไรมาทุกสิ่งทุก อย่างทุกอย่าง เลย

คือจริงๆก็ต้องบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยคือ
ก็คือเรารู้จักกันเอาสองเดือนเราท้องท้องปุ๊บเราต้องมาเป็นแม่คนเขาต้องมาเป็นพ่อ
เราก็ต้องยอมรับจริงตัวเขาเอง เขาก็ตั้งตัวค่อนข้าง ไม่ทัน ไม่ทัน

อ่อนกว่าแพทปีเดียว แพท ปีนี้สามเอ็ดเขาสามสิบอ๋อเห รอ
ใช่แต่คือด้วยด้วยความที่เราการเลี้ยงดูหลายๆอย่าง
คือตัวเขาเองเขาก็ยังต้องแข่งต้องนู่นต้องนี่
ทีนี้พอวันหนึ่งคบกันเราบอกแล้วว่าเฮ้ยเราท้อง
เขาก็ช็อกไม่ใช่ว่าโอ้หน้าตาตึงอย่างกับฉีดโบท็อกมาสิบขวดนะคะ
เขาคือแบบ เรียก เป็นครั้งแรกไงใช่ไหม หน้า ตึงใช่
แล้วเขาก็คิดอยู่ว่าในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะยังไงต่อ
อยู่ดีจะต้องแบบได้คุณเป็นเมีย
ถูกอย่างแรกไม่รู้มันดีใจหรือมันเสียใจ อืม
อันนี้ก่อน เลย ที่เฮ้ย ตกลงได้อีนี่เป็นเมียจริงเหรอ เออ เออเออ เออเออ
ที่เขากังวลสุดคือเรื่องลูก

เขาก็ต้องคิดแล้วว่าเวลาเขาจะต้องแบ่งเวลา
ถูกไหม พี่หนุ่ม จากที่แต่ก่อนเนี่ยเราคบกันเหมือนเป็นแฟน อืม ใช่
ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้ มีชีวิตส่วนตัวได้ทำอะไร อ่า ได้หมด อยากจะไป ถูก
อยู่มาวันหนึ่งท้องมีลูกความตรงนั้นอาจจะหายไปไหม
ถ้าเกิดเขาออกไปไหนแล้วจะมีคำถามไหมว่าทำไมไม่ดูลูก
หรือเขาต้องสละเวลาหรือแบ่งเวลายังไง
ที่จะเอาเวลาที่เขาเคยตั้งใจไว้ว่า
อยากจะไปที่นั่นไปที่นี่อ่า จะไปต่างประเทศ จะแข่งสนามนี้จนถึงปลายปี

เข้าใจใช่ป่ะพี่หนุ่มซึ่งเขาก็เลยบอกเอ๊ะจะยังไง

เราต้องพูดเราอดทนนะ ทั้งคู่นะตัวแพท อืม
ก็ต้องเข้าใจเขา เขาก็ต้องเข้าใจเรา
วันหนึ่งที่เราก้าวจนคลอดน้องอะค่ะ ครับ

พวกนี้เขายังไม่ได้อินกับความเป็นพ่ออะไรมาก
เพราะน้องยังอยู่ในตัวเราเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม

ก็ยังได้มีไปท่องไปเที่ยวที่นู่นยังมีการไปแข่งรถ
จนกระทั่งแบบมีคนมาต่อว่าต่อขานว่าทำไมไม่ดูแพ ทนู่นนี่ทำไมไม่ดูแพ

เพราะแพทย์ก็ใช้ชีวิตจนวินาทีสุดท้ายก่อนไปคลอดอะ

เขาก็ยังถามแพทย์อยู่ว่ายังจะรับงานถึงเมื่อไหร่
บอกว่าจนวินาทีสุดท้ายที่คลอด อืม
พอแพทย์ทำงานเสร็จสิบสอง สิบสามแพทย์ก็เข้าโรงพยาบาล

คำนวณแล้วว่าเราจะคลอดก่อนที่คุณหมอ

มันไม่ต้องรอปวดท้องปวดท้องเอาเลิกที่เราแบบว่าดูไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาสบายก็เข้า เข้าไปผ่า
เราก็บอกว่าไม่ต้องดูแลเราขนาดนั้นแต่พอเรามีลูกออกมาเนี่ย
นั่นคือสิ่งสำคัญนั่นคือประเด็นหลัก ๆว่าเขาจะรับมือกับลูกยังไง อืม
แล้วก็พ่อ ผ่านมามันได้ยังไง ที่สุด
บอกเลยนะว่าเรา คือแพทย์ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
แต่วันที่เราสองคนเราผ่านมาได้แพทต้อง มันใช้กำลังใจทั้งหมดที่เรามีทั้งคู่เลยนะคะ อืม
แล้วก็เพื่อนเราทุกคนต้องขอบคุณครอบครัวเราเพื่อนเราทุกคนที่แบบ
เขาอยู่ข้างเราจนแบบทุกทุกอย่างจริงๆ

แต่ว่าเราอยู่ดีเราไม่เคยรับเรื่องนี้มาก่อน
แล้วท้องแก่แปดเก้าเดือนเนี่ย

มันควรจะเป็นช่วงที่คุณแม่
ใช่ เตรียมตัวอารมณ์ดีเตรียมคลอดน้อง อืม

สภาพคือไม่ได้เลยสภาพ คนเพิ่งตื่นแล้วแล้วคนมาเคาะตุ้งตุ้ง อืม
แล้วเราเป็นดาราด้วยผู้หญิงด้วย
เราก็ท้องโยไปเปิดประตูเขาก็มาค้นค้นค้น

ใช่แล้วนักข่าวก็รออยู่ข้างล่าง
พร้อมที่จะแชร์ภาพเราได้ตลอดเวลา
ซึ่งเราก็ต้องอยู่แต่ในห้อง

งงไหมว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเราวะ
ท้องผู้หญิงท้องแก่ต้องอยู่ในห้อง
แล้วก็มีคนส่งข้าวส่งน้ำอะ

เพราะเราลงจากห้องไม่ได้เพราะนักข่าวรอเรา

เชื่อไหมว่ารอทั้งวันทั้งคืนอะ อืม

ทั้งๆที่จริงๆอะแพทต้องกลับไปดูแม่

ก็ไม่กล้ากลับเพราะว่าแพทย์ไม่อยากให้ใครมาถามหรือ

แล้วมาถ่ายรูปเราแล้วมาทำถ่ายอะไรเราเราไม่เข้าใจอะ
คือคุณต้องไปไปถามคนอื่นไม่ใช่เรา
แล้วคุณทำยังไงวันนั้น แก้ไขสถานการณ์ยังไง อยู่แต่

ได้ยากมากสุดก็คือตรงระเบียงสูดอากาศนิดนึง

อึดอัดแม่อีกห่วง ต้องคอยโทรถามที่บ้านว่าแม่กินข้าวหรือยัง อืม
นู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องลำบากเพื่อนอีก อืม
เพื่อนจะต้องผัดเวรกันมาดูแพทย์ ในขณะที่ข้างล่าง
กองทัพสื่อมวลชนรอคุณอยู่ ใช่ ไม่ค่ะ ร้องไห้ไหมฮะวันนั้น
ไม่ร้องไห้ คือเรียกว่าเราต้องคือแพทย์เป็นคนแกร่งอยู่แล้ว ไม่
ไม่ไม่แพทแพทบอกตัวเองว่าไม่ มันไม่ใช่เรื่องมันต้องผ่านไปได้อยู่แล้ว อืม
แล้วเพื่อนทุกคนก็มาผัดเวรกันอะ วันนั้นช็อกมากสิ่งที่แพททำคือแพทโทรหาเพื่อน อืม
บอกว่าเออแพทแพทหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแพทก็ออกจากบ้านไม่ออกจากห้องไม่ได้
เพื่อนก็บอกผัดเวรกันมา

ในขณะที่กระแสสังคมข้างนอกถึง โจมตี
แบบเขายังไม่รู้อะไรเลยอะ

คือพอรู้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะสะเทือนไปถึงลูกด้วย
ใช่ แล้วโชคดีคือพี่ๆที่เขามาตอนนั้นอืม

ที่เขามาค่ะ เขาดูแลแพทดีมากเขาพูดเลยว่า อืม

ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าเพื่อนแพทย์จะมา
แพทคุณแพทอยากได้อะไรคุณแพทบอก
นั่งเลยไม่ต้องเดินเยอะไม่ต้องเครียดนะคะ
ทุกอย่าง จะผ่านไปแล้วก็อยาก ได้กินอะไรเลย อืมอืม
มีคนวิ่งซื้อให้คุณแพทตลอดจนกว่า เพื่อน จะมา โอ้โห เขาก็น่ารักมาก

แล้วเราก็แบบที่โดนแรกๆอะ

ข่าวเร็วถึงขนาดว่า ห้า นาที สิบ นาที
ข่าวเปลี่ยนหัวข้อ ทุกห้านาทีสิบนาที ถูก อืม
เราตามไม่ทันเลยแล้วข่าวแต่ละอย่างคือ
เหมือนเขารู้จักเรากับกับแฟนเราดีมากเลย
เหมือนเขาพิพากษา เขาพิพากษาเราไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วโดยที่ไม่รู้ว่าเราไม่ได้คบกับแฟนเรามาสิบยี่สิบปีนะ
ใช่ ก็ฉันจะรู้จักกับแฟนพอๆกับแกนั่นแหละ
ช่วงธันวาคมอาจารย์หนูขออนุญาตย้อนกลับไปนะฮะ

คือในเวลานั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่ง
ด้วยเหตุว่าดาวเสาก็กำลังจะโคจรปั่นป่วน

คือดาวเสาจะกลับมะเร็งชะตาของคนเกิดราศี
มิถุนในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา
จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน

คือมันโดนผิดช่วง

ถ้ามันจะโดนแล้วหนักแล้วมีผล
ในเรื่องนี้ที่เป็นประเด็น

ถูกต้องมาช่วงที่ ผ่านมา ก็เป็นเกี่ยวกับเริ่มใกล้ตัวมากขึ้นใช่ ใช่ค่ะ

แต่คดีเกิดจากปลายธันวา ต้นมกราใช่

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในเวลานั้น มันก็

ห่วงเวลาที่มันจะร้ายแล้วมันก็ไม่เกิดผลอะไรเลยไง
มันก็ไม่เกิดผลอะไรสุดท้ายมันจะผ่านไปเหมือนสายลม
คือหนึ่งต้องอยู่กับพื้นชะตาเดิมของราศีนั้นด้วย
ก็ราศีมิถุน ราศีพิจิก ราศีธนูประมาณนี้

ในช่วงไหนฮะในช่วงก่อนเหรอ ในช่วงตั้งแต่ธันวาคม

ก็ลองลองกลับไปเช็ค ดูนะฮะ ลองกลับไปลองกลับไปดูว่าจริง

คือบางคนก็ มีเรื่องวุ่นวาย ทะเลาะเบาะ แว้งมีเรื่องมีปัญ ก็เนี่ยพอเจอเรื่องนี้ ไง
บางคนไม่ได้มีปัญหาเหมือนแพทย์แต่มีปัญหาระหว่างตัวเองกับกับคนรักหรือครอบครัว

ไม่ใช่กี่เดือน หลังจากวันที่อีกกี่ปี

ตามดวงชะตาคนเกิดลักษณะราศีมิถุน
ในห่วงประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันหกสิบไปสองปีครึ่ง
หกสองหลังจากหกหกสองหกสามหมายถึงเริ่มจากปีนี้
มันเป็นจุดวิกฤตที่สุดของชีวิตครอบครัวที่เราบอกอย่าเพิ่งแต่งงานนะ
ยืดยาวอีกนิดได้ไหมให้มันพ้นห่วงนั้น
แต่นี่มันเขามีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ ย อ๋อ

แต่คนส่วนใหญ่หรือแมสหรือคนหมู่มาก
ที่ชม รายการ ราศีมิถุนราศีธนูสองราศีนี้ ค่ะ ราศีเมถุน

ถ้ามันมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในเวลานี้หรือหลังจากหนึ่งธันวาคมจะเจอกับความรุนแรง
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์เสาเล็งลักษณ์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนี
มันมีเกณฑ์พัดภาคเลิกลาแตกแยกมีปัญหาทุกกายทุกใจถูกกระทืบ

งั้นเลย กลับบ้านกลับบ้านทันไหมคะ
ตั้งแต่เมื่อธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหม
มันจะหนักที่สุดตั้งแต่ประมาณ วันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้

จะจะโอ้ยจริงๆตั้งแต่จะเลิกกันเนี่ยตั้งแต่ท้องแล้ว
ด้วยหลาย ๆ อย่างอะค่ะ คือเราก็แบบกังวลว่าเขาจะดูเราไม่ได้อืม
ดูลูก ไม่ได้อะไร อย่างเงี้ย ใช่ด้วยแล้วก็ประจวบกับงานที่เราเครียด อืม อืมอืม ฮอร์โมนตกด้วยเนาะ
แล้วก็ความเครียดของทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง อืม แต่แต่ณวันนี้ทุกอย่าง
ก็พอพอผ่านพอมีลูกมาเนี่ยมันก็เรื่องต้องบอกว่าเรื่องคดีมันก็ยังดำเนินต่อ
ตัวคุณก็ปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งหรืออยากจะ
ลงจะเลิกกันก็ไม่มีละ แต่จะ ตอนนี้ดีขึ้นเพราะ ลูก
กลับไปมีอีกทีคืออาจารย์จะบอกว่าธันวา ปีนี้จะมีอย่างนี้อีก อืม ก็เนี่ยมันก็พวกหมอดูไง หมอดูก็ชอบทายแบบนี้แหละ แต่ คุณทายยังไงล่ะ อ้าวเออแล้วคุณทายยังไงอะ เออ เออคุณทาย เออดีดีมาก ดีมากที่พูดประโยคนี้

นี่พูดตรงๆนมคัดอยู่แล้วนี่คัดหนักกว่าเดิมอีก
โอ๊ย ลูกจะได้กินนมไหมวันนี้ พูดสิ ยังไง เออแพทใจเย็นแพทใจเย็น ยังไง
ดวงโดยส่วนใหญ่ภาพ รวมเป็นดั่งว่า แต่อันนี้ดวงชะตาชี้จำเพาะเจาะจงลงไป ค่ะ ภาพรวม
ที่ ลัคนาราศีมิถุนมีดาวพุธดาวอาทิตย์กุมลัคนาราศีเป็นองค์เกณฑ์แต่พื้นเดิม
เมื่อดาวเสายกมะเร็งไอ้เสากับพุทธในพื้นชะตาเดิมเป็นคู่อะไรคู่สมพล
เสากับเสาที่มะเร็งกับอาทิตย์ในพื้นชะตาเดิมเป็นอะไรคู่ธาตุ
มันอาจจะแปลว่าเรื่องร้ายที่ว่าอาจจะกลับกลายเป็นเรื่องดี
อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเช่น
เรื่องที่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า
คือคู่แท้สองปีนี้รอดพ้นไม่มีเหตุ
หรือมีเหตุอดทนต่อสู้ไปกันได้คู่แท้จบ
ปีหมายถึงนับวันที่หนึ่งธันวาหกศูนย์

แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด

ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง

มันจะปรากฏตรงนี้แหละไม่เป็นประกาศช่วงอื่น

แล้วถ้าเกิดมันจบไปเป็นไงมันก็ไม่เห็น
เป็นไรเพราะดวงชะตาแพทย์มั่นคงพื้นชะตาเดิมมั่นคง
แล้วหนูจะมีสามีใหม่ได้โอ้ดีกว่าเดิมอีกครับ